ในยุคที่หน้ากากอนามัยหายากกว่าไวไฟ

คุณคะผู้หญิงคนนี้ไม่แน่ใจว่าซื้อจากเพจเฟซบุ๊คใจว่าง

อยากใส่บุญคุณเอาไปใส่เองนะหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว
ผู้หญิงคนนี้ค่ะบอกว่าไม่ได้แล้ว
จะไม่ปล่อยให้เธอลอยนวลตัดสินใจหอบหลักฐานเลยค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
เธอบอกว่าเธอพักอาศัยอยู่ที่เมืองทองธานีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
นำหลักฐาน ไปดำเนินคดีกับผู้ขายหน้ากากอนามัยมือสองผ่านเฟซบุ๊ก
เธอเล่าบอกว่าติดต่อซื้อหน้ากากอนามัยเนี่ย

แต่อยากได้ก็ป้องกันโรค
เนื่องจากว่าเห็นว่าราคาถูกตกลงซื้อหนึ่งแพ็คในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท
รวมค่าส่งอีกอีกหกสิบ บาท
หลังจากได้รับของแล้วก็เปิดดู
พอเปิดดูปุ๊บสภาพเนี่ยมันเหมือนใช้งานมาแล้ว
มีรอยเปลือเปื้อนรอยยับแบบผิดปกติค่ะ
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าที่ตัดสินใจเข้าแจ้งความแน่นอน

ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนอื่นอีกต่อไป
เพราะบางคนที่เขาไม่รู้อาจจะตกเป็นเหยื่อแบบเดียวกับเธอนะคะ

คุณผู้ชมค่ะตำรวจเนี่ยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่งให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเพื่อยืนยันนะคะว่า
มันคือหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วจริงหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวจะติดต่อไปที่ต้นทาง
ต้นทางของเพจมาจากไหน
ไปเรียกคนนั้นมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

เบื้องต้นตำรวจบอกว่ามีการแจ้งข้อหาคือหลอกขายสินค้าไม่ได้คุณภาพ

หลอกขายนะคะตรวจสอบกันนะคะ